เรื่องนี้เราตามให้นะคะที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ออกมาร้องสื่อว่าช่วยตามให้หน่อยเถอะ
กลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เหตุการณ์ก็คือลูกชายของคุณแม่นะคะอายุสิบห้าปีไปนั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนที่หน้าร้านขายของ
ปรากฏว่าโดนยิงเฉยเลยกระสุนเข้าที่ศีรษะนะคะต้องผ่าตัดสมองเนี่ยค่ะ
ตอนนี้คุณแม่บอกว่าเหมือนจะเป็นเจ้าชายนิทราด้วยซ้ำคือไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องมันยังไม่คืบเลยแล้วดูบาดแผลน้องที่ผ่าตัดเปิดกระโหลกเลยอะค่ะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องคุยกับทางฝั่งคนเจ็บด้วย ครับ
ต้องรอให้น้องรักษาตัวอาการดีขึ้นก่อนแล้วก็สอบปากคำ
แต่ประเด็นคือน้องไม่รู้จะเป็นเจ้าชายนิทราหรือเปล่าเลยอะ
ชายนิทราคือโอกาสฟื้นคือยากมากเลยนะครับเนี่ยค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องรออะไรต่อ
คือเหตุการณ์มาเกิดขึ้นสามสิบกันยายนมือยิงคือนายภูเบศ
หรือในภูมิอายุสิบเก้าไปมอบตัวแล้วรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แต่ตำรวจภูธรทุ่งสงบอกว่าต้องรอคุยกับคนเจ็บก่อน คนเจ็บก็คือน้องเตอายุสิบห้านะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่
ตัวก็ยังให้ปากคำอะไรไม่ได้ ทีมข่าวก็ตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ คือเหมือนกับว่าที่มาที่ไปมันเป็นเรื่องของการแก้แค้นแทนเพื่อนนะคุณผู้ชม
ครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนของในภูมิมือยิงอะ
ไปมีเรื่องกับหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของน้องเตคนเจ็บ
แต่น้องเตไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ อืม
ในภูมิอะตามไปแก้แค้นแต่กระสุนมันดันพลาด
ไปโดนน้องเตที่ไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยเลย ครับ
เรื่องราวมันเป็นลักษณะประมาณนี้แต่อยากให้ดูภาพนี้ค่ะ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพนี้นะคะนี่นะฮะ
วัยรุ่นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มามีผู้หญิงซ้อนท้าย
เขาชื่อว่านายนะตามลูกศรสีแดงนะ
ชื่อนายนะ ลงจากรถควักปืนในกระเป๋า
แล้วก็ไปยิงทางฝั่งคู่อริเขาชื่อนาย
เห็นไหมเห็นไหมคะ ยิงแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
มีการตามพักพวกมาขี่รถไล่ยิงนาย
เหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือนายภูเบศหรือในภูมิ
รู้เรื่องที่เกิดขึ้น เรื่องเมื่อสักครู่นี้ ครับ
ค้นอะ แล้วก็ยิงเข้าไปในร้านขายของก็คือร้านขายของชำ
ที่บอกว่ามีคนยิงสวนออกมาที่อ้างแบบนั้น
เอาไปอ้างตำรวจว่ามีคน แต่จริงก็เป็นการแก้แค้น
ขี่รถจักรยานยนต์กันออกมาตามล่าแก้แค้น โอ้โหนี่มันอย่างนี้เลย
แล้วยิงเข้าไปในร้านขายของชำแล้วกระสุนไปโดนหัวน้องเตไง
ตายแล้วน้องเตเจ็บหนักไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย
จะเป็นเจ้าชายนิทราหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้
ยังไม่ฟื้นเลยอะคุณผู้ชม เนี่ยเรื่องมันเป็นแบบนี้ นี่มัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหตายแล้ว มันเป็นแบบนี้ดูสิคะ
เมื่อวานนี้คารินกระมุดโยธินนักข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของน้องเตนะคะ
คุณแม่ก็คุยกับทีมข่าวแบบคุยไปน้ำตาไหลไป
บอกว่าเครียดมากกังวลมากกลัวลูกชายจะไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้
เพราะว่ากระสุนมันไปโดนเส้นประสาทสำคัญนะคะ แม่ก็ทำทุกอย่างบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย ครับ
ขอให้เกิดปฏิหารกับลูกนะคะส่วนประเด็นที่ว่าทางฝั่งคนก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจ
อ้างว่ายิงป้องกันตัวเพราะว่ามีคนที่อยู่ในร้านขายของชำยิงออกมาก่อนเนี่ยนะ
โกเขียวเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังรัวหลายนัดเลย
แต่ไม่รู้หรอกว่าปืนฝั่งใครยิงฝั่งไหนตอนนั้นทุกคนก็หมอบหลบ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วชุลมุนมากแต่โกเขียวเจ้าของร้านขายของชำมั่นใจว่า
นิว ซึ่งเป็นต้นเรื่องเนี่ยคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ในกลุ่มของน้องเตหรือเปล่า
ครับ แต่เท่าที่รู้ในภูมิคนก่อเหตุเนี่ย
เคยมีคดีแทงคนตายเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มาก่อเหตุครั้งนี้ก็คือมายิงเนี่ยค่ะ
แล้วคนที่มายิงแล้วลูกหลงโดนน้องเตเนี่ยเขามายิงตามหาคนชื่อนิว
วันนั้นมีคนชื่อนิวมีเด็กวัยรุ่นชื่อนิวอยู่ในร้านของเราไหมครับ
ไม่มีนี่ว่าในใจบอกว่าผมผมผมผมอย่างนี้ถ้าไปรุน
แต่วันนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีใครยิงสวนออกไปหรือเปล่า ไม่รู้ครับ กับมือยิงเรา

รื่องแทงคนมาเมื่อปีที่แล้ว อ๋ออ๋อรู้เห็นก้าวอันที่ว่าตายแกแกวันก่อนนั้นผมผมไปกันนะไปไปรบน้องก็ที่ว่าตุ๊แทงได้ก่อน อืมก็ก็ก็รู้จักเหมือนกันก็ก็ก็รู้ทราบข่าวเหมือนกัน ครับสาสาบก้าวว่านะบอกว่าเป็นก้าวใหญ่เหมือนกันนะเป็น
นี่ค่ะครับในภูมิหรือในภูเบศเนี่ย
มีคดีเก่านะคะ มือยิงรายเนี้ยเคยมีคดีแทงคนตายอะ อ่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูลมาได้ข้อมูลมาว่าเนี่ยค่ะ
ยี่สิบเอ็ดกันยายนปีที่แล้วนะในภูมิเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปแทงนาย
ธเนธพักดีบุญหรือในเสกอายุสิบเก้าจนในเสกตาย อืม
และนายภูเบศก็อายุสิบเก้า ก่อเหตุปีที่แล้วก็อายุสิบแปด ครับ
ก็ก่อเหตุแทงคนตายแล้วอย่างเงี้ย ด้านคุณแม่ ของนายธเนศ
ที่เป็นเหยื่อคมมีดนะคะในคดีเก่าเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าคือคดีของลูกแม่เนี่ยแม่ยังทำใจไม่ได้เลย
ตอนนี้เหลือแค่รูปถ่ายเหลือแค่รถจักรยานยนต์ของลูกชาย
เอาไว้ดูต่างหน้านี่คือนายธเนธพักดีบุญหรือในเสกอายุสิบเก้านะคะ
ภาพขวามือนะคะที่โดนแทงตายอะค่ะ
ถูกยิงโอ้โห คนเป็นแม่เหมือนกัน
คดีลูกแม่เนี่ยตลอดเวลาเป็นปีเนี่ยแม่ก็อยู่อย่างไร้ความหวัง

ในภูมิผู้ต้องหายังไม่โดนอะไรเลยอะ

มายิงคนสาหัสอีกคนนึง ดูสิคะ
พอเริ่มตั้งเนื้อตั้งตัวกันติด
ถึงก็ลูกมาเสียไปแบบนี้ก็คิดถึงมากค่ะคนร้ายมันยังลอยนวลอยู่
ถึงจะอยู่ในคดีแต่ว่าเขายังไงอะยังอยู่ข้างนอกยังเที่ยวข้างนอก
ยังไม่ได้มีอะไรเลย ก็คดีเก่าที่ไปแทงเขาตายเนี่ย
ก็อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมนะคะ
เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงจะถูกสารตัดสินยังไงเนี่ยต้องรอก่อน
แต่ตอนนี้คือเขาเป็นผู้ต้องหามันแน่ภูมิเป็นผู้ต้องหา
ก็แม่ของน้องที่ถูกแทงเสียชีวิตบอกว่าลูกแม่ตายอะ
แต่คนที่แทงลูกแม่ตายเนี่ยยังออกมากินมาเที่ยวอะไรอยู่ข้างนอกเลย
สุดท้ายเนี่ยไปยิงคนเจ็บสาหัสอีกคนนึง
ทีนี้ค่ะ ทางฝั่งพ่อของในภูมิ คุณพ่อวีระอายุหกสิบ
พ่อบอกพ่อก็เครียดนะนอนไม่หลับนะเสียใจมากนะ
หัวอกคนเป็นพ่อก็อึดอัด ลูกชายก็มีปัญหาจริงนั่นแหละ
รักเพื่อนมาก รักเพื่อนจนเหมือนไปแก้แค้นแทนเพื่อนแล้วก็ไปก่อเหตุไม่ดีอะ ครับ
พ่อบอกว่าฝากถึงลูกหน่อยได้ไหมแทนที่จะรักเพื่อนขนาดไปก่อเหตุอะไรแบบเนี้ย
รักตัวเองดีไหมรักพ่อรักแม่รักครอบครัวดีไหม
เพราะหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกชายจะติดคุกหรือเปล่าไงไหนจะคดีแทงคนตายไหนจะคดีน้องเต
ถ้าเพื่อนเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะโทรมาคือเขาเป็นคนรักเพื่อน
แล้วอย่างปืนที่ที่ภูมิเอาเอาไปเป็นเป็นปืนใครพ่อทราบไหมครับ

ผมไม่มีปืนไม่ไม่ได้เป็นเด็กที่เล่นปืนไม่
ไม่ได้เล่นปืนเขาก็อยากจะพูดว่าหนึ่งเราเป็นเครือญาติกัน
เพียงแต่เราเที่ยววัยรุ่นนะวัยรุ่นมันเที่ยวคนละกลุ่มคนละฝูงกัน
พอปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะ คนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่
เข้าใจไหมครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
เมื่อปีที่แล้วเห็นว่าภูมิก็ไปช่วยเพื่อนแบบนี้

ครั้งตอนนั้นก็รับรับทราบ

ทีนี้ค่ะคนที่ต้องคุยด้วยมากที่สุดเลยก็คือตำรวจนะคะ
ก็อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ต้นว่าทางครอบครัวของน้องเตคนเจ็บเนี่ย

แล้วก็กังวลในกรณีที่ว่าเอ๊ะเห็นตำรวจบอกว่าต้องรอให้คนเจ็บรักษาอาการบาดเจ็บ
อาการดีขึ้นแล้วต้องสอบปากคำคนเจ็บด้วย
แต่คนเจ็บคือเขาหนักมากอะครับ
เขายังไม่ฟื้นเลยแล้วจะยังไงดี
ทางพันธุ์ตำรวจเอกณัฐวุฒิทองทิพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้นิ่งเฉยนะ
คือคดีนี้มันเป็นลักษณะที่ว่ากลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกัน

ตอนนี้ทางคดีเดี๋ยวรอสรุปสำนวนก่อน
ก่อนหน้านี้แจ้งข้อหานายภูเบศไปเรียบร้อยแล้ว
แจ้งข้อหาพยายามฆ่า
แต่ถามว่าแล้วทำไมปล่อยตัวในภูเบศไปล่ะ
ตำรวจบอกว่าก็เขามามอบตัวด้วยตัวเอง
และนายภูเบศติดโควิดสิบเก้า

ยืนยันว่าสามารถสรุปสำนวนคดี
ส่งอายการได้ภายในสิ้นเดือนนี้
ไม่ได้หมายความว่าต้องรอให้น้องเตฟื้น

ตำรวจยืนยันว่าดำเนินการอยู่ตามขั้นตอน

แต่คนที่ไปแทงคนตายมาแล้วคดีเนี่ย
อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่

แต่ระหว่างเนี้ยไปยิงคนสาหัสอีกคนนึงเนี่ย ค่ะ
เออนี่ให้ประกันตัวไปเหรอใช่ไหม
หรือมันยังไงหรือความจริงแล้วเขาควรจะต้อง

ก็เข้าใจว่าคดีแรกที่ไปแทงคนตายสารยังไม่ตัดสิน